วันนี้เราก็แทบจะกระดิกกระเดี้ยตัวอะไรไม่ได้แล้ว

อันนี้ ต่อให้เป็นกฎหมายยังไงก็สู้ความร่วมมือไม่ได้
ถ้าผู้คนทุกคนให้ความร่วมมือ

ไม่จำเป็นช่วงนี้ยังไม่ต้องไปเจอใคร ครับ

อยู่ห่างๆด้วยนะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบสังสรรค์
ช่วงนี้บางทีแค่สองสามอาทิตย์เนี่ย
พูดแล้วมาหาผมย้ำแล้วย้ำอีก
ให้พี่น้องประชาชนได้ยินทุกวันทุกวันทุกวัน
อยู่ห่างแยกตัวอยู่นะครับ

อย่าเพิ่งไปไปอยู่ใกล้กับคนอื่นนะครับ
เป็นวิธีเดียวที่จะ ป้องกันเชื้อโควิดนะครับ

ดีกว่ามาตรการทุกมาตรการ
รัฐมนตรี คะตอนนี้มันมีมันมีเคสที่แบบว่าที่มีอยู่
คนที่เขาหยุดงานในช่วงพัก สิบสี่ วันเนี้ย

แล้วทีนี้ตามบขสค่ะมันไม่มีเครื่องมือที่จะจะตรวจวัดพวกนี้
อย่างสาธารณสุขเนี่ยจะลงเข้าไป ไปไปไปเสริมไหมคะ ก็ก็ก็นี่ไง ครับถ้าถ้าเราถ้าเราสามารถที่จะ
ถ้าเราเข้าใจว่าทำไมเขาออกมาตรการแบบนี้มา
เพื่อต้องการให้มีการ stand still มีการอยู่นิ่ง
โรคนี้ใช้ระยะฟักตัว สิบสี่ วัน
ถ้าผู้คนอยู่นิ่ง ได้ถึง สิบสี่ วัน
ก็หมายความว่าโรคนี้จะไม่มีการกระจาย
มันก็จะเหลือแต่ผู้ป่วย เราก็ไปรักษาผู้ป่วย เรา
คุมยังไงไม่ให้ไม่ให้เขาแบบออกไปผมบอกแล้วครับเราเรา

จะมีส่ง เครื่องมือไปไปเสริมกับทางบขสเขาไหมคะ เพราะมีการร้องขอ มา นะครับเอ่อ ถ้า
ถ้ายังไปกันอีก โดยที่สภาพตัวเองก็ไม่พร้อมเนี่ย
ไปไหนนะใครไม่มาวัดไข้ผมผมไม่เข้าตึกนะ

ผมต้องมีหน้ากากอนามัยอยู่

นี่เราอยู่เกินหนึ่งเมตรผมก็ไม่เป็นไร

ผมว่าเอาหน้ากากอนามัยใส่ จะส่งเครื่องมือไปช่วยเขาไหมคะท่านรอง?
ก็เขาก็มีมาตรการของเขาอยู่แล้ว

ถ้าไม่จำเป็นต้องเดินทางก็อยู่ในที่ให้ดีที่สุด
เพราะว่าที่หยุดเนี่ยหยุด

ตามไซต์งานก่อสร้าง

ทำงาน เอ่อ ตามปกติก็ยังได้อยู่ มีแค่
มีบางจำพวกที่อาจจะต้องพักบ้างเนี่ย
ก็อาจจะใช้เวลาในการที่จะ เอ่อ ทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเอง
ปรับพยายามปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเอง

ถ้าสมมุติจำเป็นต้องกลับบ้านจริง

กฎหมายทุกคนมีอิสระเสรี
จะต้องเดินทางไปไหนด้วยความสำนึกรับผิดชอบ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องเว้นระยะห่าง
แล้วกลับไปถึงภูมิลำเนาตัวเองแล้วเนี่ย
ก็ กักตัว เก็บตัว
กรุงเทพมหานครเขาประกาศประมาณสามสัปดาห์
โรคโควิดนี่มันแค่สองสัปดาห์ก็คือสิบสี่วัน
ถ้าเก็บตัวได้ปุ๊บวันที่สิบห้าก็รู้ว่าตัวเองไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ก็สบายใจได้ระดับหนึ่ง
แล้วก็อย่าพยายามไปสุงสิงกับใครอีก มันก็
อันนี้ก็ต้องต้อง ช่วยกัน อืมคือเราสั่ง
ข้อเสนอ ของ โอ้โหถ้า ออกกฎหมายห้าม
ห้ามคนเดินห้าม ห้ามคน กินห้ามคนพูดห้ามมันมันไม่มีหรอกครับ
อันนี้มันต้องเป็นความร่วมมือเป็นสำนึกของประชาชนที่จะต้อง มอบให้กับบ้านเมืองในช่วงที่มีวิกฤตการณ์ อย่างข้อเสนอ